เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงนะครับ
ในการฉีดน้ำสกัดเพลิงไหม้โรงงานผลิตสเปรย์น้ำหอม

คนงานกว่า สี่ร้อย คนอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัย
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นในโรงงานผลิตสเปรย์อัดกระป๋องจำพวกน้ำหอมและยาฉีดแมลง
พื้นที่หมู่ห้าตำบลป่าขาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก

เมืองต้นคนงานกว่า สี่ร้อย คนอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัย

ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมรถน้ำกว่า ยี่สิบ คัน
ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ส่วนเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสาม

นำรถโฟมที่ใช้สำหรับฉีดสกัดเพลิง
ที่เกิดจากสารเคมีเข้ามาช่วยระงับเหตุด้วย
ด้านในช่างซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุเล่าว่าเหตุเห็นเพลิงไหม้
บริเวณลายการผลิตที่หนึ่งจึงช่วยกันนำน้ำและถังดับเพลิง
มาช่วยกันดับเพลิงแต่ว่าไม่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
เนี่ยมันก็ติดอยู่ ติดอยู่ลายหนึ่ง

เอาถังระเบิงมาฉีดมันฉีดไม่ไหวก็เลยอ้อมมาฉีดด้านหลัง
มันฉีดด้านหลังมันลุกเร็วมาก
ก็เลยพากันออกมา
เบื้องต้นพี่มันไหม้จากจากที่เราไปดูที่มัน
ลายหนึ่งที่มันมีไฟขึ้นมาพี่แล้วมันไหม้ทั้งโรงงานผมใช้เวลานานไหมครับ

ยังไงแล้วออกกันมายังไงครับ แล้วก็วิ่งเพราะปกติ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะครับ
ซึ่งภายในโรงงานพบรอยแตกร้าวบริเวณตัวอาคาร
ขณะที่นายวิชัยบุญมีในอำเภอบ้านนา
ลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็สั่งอำนวยการดับเพลิงด้วยตัวเอง
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้
และต้องรอเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุเพลิงไหม้อีกครั้งครับ